นี่คุณตาวัยแปดสิบหกปีที่จันทบุรีนี่ก็รอดชีวิตมาได้เหมือนกันนะฮะ
คุณตาขับรถกลับจากบ้านเพื่อนระหว่างทางรถตกร่องน้ำข้างทาง
ดีเนี่ยไปช่วยไว้ได้ทันนะฮะจมลงไปทั้งคันแบบนี้
นี่คือคนช่วยนะฮะ จมมิดทั้งคันนะครับ
คือถ้าตอนนั้นโอ้โหนี่ช่วยกันไม่ได้นี่ยุ่งนะฮะ
คนขับคือคุณตาสุธรรมทิพย์เวศหรือว่าคุณตาน้อยอายุแปดสิบหกปี
ดวงแข็งนะฮะพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์พอดีมาช่วย

ส่วนรถนี่ก็จมค่อยจมลงไปเรื่อยนะฮะ
คุณตาน้อยบอกว่าก่อนเกิดเหตุไปหาเพื่อนที่อำเภอท่าใหม่นะ
แล้วกำลังขับรถกลับบ้านบ้านอยู่ที่ตำบลเกวียนหักอำเภอขลุง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับสองทุ่มกว่า
ตรงนี้คือทางโค้งสบายดีรีสอร์ทถนนสายตากศิลปมุ่งหน้าแยกบุญสม
นี่คุณตานะฮะเมื่อกี้นี้นี่เขางมไปหาทรัพย์สินให้
ที่เห็นดำผุดดำไหว้กันเนี่ย โดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือนี่
มีการก่อสร้างขยายถนนเมื่อคืนนี้ตอนค่ำเนี่ยฝนตกลงมา
น้ำมันท่วมจนแบบไหลทางกับถนนเนี่ยมันกลืนกันหมดเลย ค่ะ
ไม่รู้ว่าอันไหนถนนอันไหนไหลทางอันไหนก่อสร้างอะไรยังไงก็ไม่รู้
ขับขับมารู้แค่ว่ารถมันเริ่มจมน้ำลงไปเรื่อย
จังหวะนั้นมีชาวบ้านสองคนก็ผ่านมาเห็นพอดี
เขามาช่วยดึงตาออกมาจากรถนะฮะ วิ่งมาเฉยๆเนี่ยลงมาเอ๊ะมันพอรถมันแวบเข้าไปเอ๊ะมันลงไปในลงไปในน้ำนี่หว่า ผมก็พยายามถอยรถมันก็ไม่ไป นั่นนะไฟมันยังติดอยู่นะเนี่ย ดับทำไง คุณลุงขับไปลงในน้ำแล้วคุณลุงก็พยายามถอย พยายามถอยมา
ทีนี้พอรู้สึกตัวไม่ไม่รถไม่ work แล้วไม่ทำงานแล้วเพราะมันไหลมันมันไม่มันไม่ตอบสนองเราแล้ว นี่เห็นไหมฮะ
คือร่องกลางถนนเนี่ยที่เขาก็สร้างทางกันอยู่อะ
คือมันน้ำมันฝนตกน้ำท่วมจนแบบมันกลืนกับถนนเลยอะ
ตาบอกตาก็ไม่รู้แล้วอันไหนถนนอะไรร่องข้างทาง

ยิ่งมืดมันไม่รู้เลยอะมันขับไปเรื่อยอ้าว จมไปเลย
น้ำมันสีคลองอะใช่ไหมสีขุ่นอย่างนี้ใช่ไหม
ตาบอกรู้ตัวอีกทีทำไมมันจมลงไปเรื่อย ค่ะ
นี่ฮะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าจุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ย
เขากำลังก่อสร้างขยายถนนอยู่นะ
ก็เลยอยากให้ผู้รับเหมาเอาไฟมาติดตั้งให้ชัดหน่อย
โดยเฉพาะช่วงกลางคืนนะคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา
จะได้เห็นร่องน้ำมันลึกด้วยนี่กลางวันดูนะฮะ

อ่ามันลึกด้วย คือมาเนี่ยตาบอกเมื่อคืนมา
ตาก็ไม่รู้แล้วรู้อีกทีทำไมมันจมไปเรื่อย
อ่ากลางคืนนี้มันดูกลมกลืนไปหมด
อย่าว่าแต่ฝนตกหรือไม่ตกเลยชาวบ้านเขาบอก
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าก่อนหน้านี้เพิ่งมีอุบัติเหตุ
จักรยานยนต์เสียหลักตกร่องน้ำตรงนี้นะฮะใกล้

แต่คนขี่จักรยานยนต์คันนั้นเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
ศพนะของคุณตาโชคดี
มีชาวบ้านเห็นไปดึงตัวขึ้นมาได้ทัน
ล่าสุดวันนี้แขวงทางหลวงจันทบุรีเนี่ย
ไปแจ้งผู้รับเหมาแล้ว
ให้ไปเอาป้ายสัญญาณที่เป็นลักษณะสัญญาณไฟหรือว่าสะท้อนแสง
แท่งบารีเออร์ต่างเนี่ยเอามากันจุดที่เป็นร่องน้ำลึก
นี่เอาแท่งมากั้นเอาไว้แล้ว แต่กลางคืนนี่สะท้อนแสง ค่ะ
ผมว่าติดไฟหน่อยก็ดีนะ คือแท่งแบบนี้เนี่ยจักรยานยนต์ยังรอดได้นะ ใช่
อ่ารถอาจจะชนปึ้งเข้ามาเนี่ยแต่เอาอยู่หรือเปล่า
เพราะถ้าดูอย่างนี้ดูเหมือนไม่ลึกนะคุณเขียนมาสอนคิดว่า
เราดูอย่างนี้คิดว่าเฮ้ยข้างทางอย่างนี้มันก็ไม่น่าลึกนะ
ใครจะไปคิดว่าลึกมิดรถนะคะ ก็รถกระบะคุณตาเมื่อคืน
มิดหลังคารถนะคะ เอาเพื่อความปลอดภัยยังไงฝากหน่อย
เผื่อเผื่อจะดูยังไงให้มันปลอดภัยได้มากขึ้น นะคะ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วยไง อ่า ใช่